มันกลายเป็นแบบที่สุดแต่กลายเป็นแบบที่สุดแต่กลายเป็นแบบที่สุด

มันกลายเป็นแบบที่สุดแต่กลายเป็นแบบที่สุด
มันกลายเป็นแบบที่สุดแต่กลายเป็นแบบที่สุด

ณะนั้นที่ตกเป็นจำเลยในคดี

หก ปีและนายจำนงอายุ สี่สิบ ปี
บุกเข้าไปในคลินิกเวชกรรมที่อำเภอครวนเนียมจังหวัดสงขลา
แล้วยิงนางสาวริ้วแพรที่กำลังตั้งครรภ์สามเดือน
และนายอาดิตประทีปทัศน์พนักงานจัดยาจนเสียชีวิต
ต่อมาตำรวจสืบสวนจนทราบว่า
หกปีซึ่งเป็นลูกชายของนางจุรี
แต่นางจุรีไม่ยอมพร้อมประกาศกล้าว
หากไม่ยกเลิกการแต่งงานจะให้จัดงานศพแทน
ต่อมาตำรวจสามารถจับกลุ่มมือปืนทั้งสองคนได้
และซักทอดว่าได้รับการว่าจ้างจากนางจุรี
ให้ค่านางสาวริ้วแพรด้วยเงิน ห้าแสน บาท
จนนำไปสู่การจับกุม
คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา
ส่วนนายจำนงอัยการมีความเห็นไม่สั่งฟ้อง
และศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
แต่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา
นางจุรีได้วางหลักทรัพย์จำนวนห้าล้านบาทเพื่อขอประกัน

ลูกสาวคนเล็กของนางจุลีและทนายความ
ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดสงขลาว่า

พร้อมยื่นหลักฐานเป็นใบมรณบัตร

ศาลจึงมีคำสั่งให้ไต่สวนการตายของนางจูรี
แต่แม่ของนางสาวริ้วแพรผู้เสียชีวิตไม่เชื่อว่า

จึงร้องขอให้ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
สืบสวนการตายของนางจุรี

เพราะความจริงแล้วนางจุลีไม่ได้เสียชีวิตจริง
ก่อนจะกดดันอย่างหนักจนทำให้นางจุรี
ต้องเข้ามอบตัวเพื่อชดใช้กรรมที่ได้ก่อไว้
และถูกส่งตัวต่อให้ตำรวจสอบสวนกลาง
ระหว่างนี้นางจุรีผู้ต้องหายืนยันว่า
ตนเองบริสุทธิ์ไม่ได้จ้างหวานฆ่า

และปฏิเสธตอบคำถามเรื่องเงินจำนวนสองล้านบาท

และไม่ตอบเรื่องการแจ้งตายเท็จ
ที่ทำทั้งหมดเพราะรักลูกชายไม่ใช่เหรอคะ อ้าว ไม่ได้รัก ไม่ก็อยู่เฉยๆไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่เคยคิดทำอะไรใครเลยไม่เคยคิดเลยมีแต่เขาใส่ร้ายอย่างเดียว อ๋อยังคงยืน

แล้วทำไมวันนี้ถึงมอบตัวล่ะคะ ก็ก็มันคดีมันมีมาแล้วก็เราก็ แล้วถ้าป้าไม่ผิดแล้วป้าหนีทำไมตั้งหลายปีอะครับ ไม่ได้หนี

ได้ส่งตัวนางจุรีแม่สามีโหด
ให้ศาลจังหวัดสงขลาพิพากษา